นายกค่ะคุณตาอายุแปดสิบสามปีนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่ว่าเมื่อช่วงหลายวันที่ผ่านมาคุณตาเสียชีวิต

คุณยายค่ะนั่งเฝ้าศพคุณตาสี่วันนะคะ
โดยคุณยายบอกว่าตะโกนแล้วตะโกนให้เพื่อนบ้านเข้ามาช่วย
แต่เพื่อนบ้านไม่มีใครได้ยินด้วยความที่เป็นคนแก่เนอะ
บ้านเด็กก็อยู่ไกลอะเนาะ นะคะ
ไม่มีใครได้ยินแต่คนที่มาเจอเป็นญาติค่ะ
เอาอาหารมาให้และเดินเข้าไปในบ้านเห็นมันเงียบไง
เดินเข้าไปในบ้านเปิดประตูไปเห็นคุณตานอนหันหลัง
แต่สีผิวคุณตาเปลี่ยนคืออืดแล้วดำแล้ว
ก็เลยคิดว่าตายแล้วแน่ตายแล้วแน่แล้วเนี่ยมาแจ้งเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปแบบนี้
สภาพบ้านและเมื่อสักครู่ที่นั่งพนมมืออยู่หน้าบ้านเป็นคุณยาย คุณยายนั่งพนมมือ ใช่ค่ะคุณยายนะคะ ก็แก่มากด้วยคือสภาพบ้านมันก็ไม่เชิงเป็นบ้านแล้วนะ มันเป็นกระทงกระท่อมอะไรไป เออเป็น เพิงเป็นเพิง ใช่ เป็นเพิงเพิง พัก กลางทุ่ง นานะคะจุดนี้คือตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะตำรวจภูธรบ้านนาก็ไปอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูก็เข้าไปพอเข้าไปถึงค่ะไปเจอคุณยาย
ก่อนนะคุณยายชื่อว่าคุณยายน้ำวนคำมูลศรีเจ้าของบ้านอาการก็
ลักษณะหลงลืมนะสวมหน้ากากอนามัยนั่งอยู่ที่พื้นหน้าบ้านแบบนี้พนมมือไหว้เจ้าหน้าที่ตลอดเวลาค่ะ

นายแสงทองคำมูลศรีอายุแปดสิบสามปี
สามีของคุณยายนอนอยู่
สภาพก็คือสวมหน้ากากผ้าสีขาว
เสียชีวิตบนโต๊ะไม้ที่ทำเป็นเตียงนอน
สภาพศพนะคะสีผิวเปลี่ยนและเปลี่ยนเป็นสีดำผิวหนัง
ผิวหนังเริ่มหลุดลอกออกมา

คาดว่าเสียชีวิตประมาณ สี่ถึงห้า วัน
บริเวณเท้าขวาของคุณตานะคะมีผ้าพันแผล
ข้างศพมีกระมังและแก้วน้ำ
ซึ่งคุณยายเอาไว้ใส่น้ำเช็ดตัวให้คุณตาค่ะ
นายเสกสรรสมตัวนายกอบตบ้านพร้าว
เปิดเผยว่าตัวเองกับภรรยาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวนี้
ทั้งคุณตาคุณยายมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
เดิมทีมีข้อมูลของคุณตาคุณยายเหมือนกัน
ทราบว่าคุณตาคุณยายมีลูกสองคน
คนหนึ่งผูกคอตายค่ะเครียดจากโรคประจำตัว
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นสาวธอมนะคะ
ย้ายไปอยู่กับแฟนแล้วแล้วก็ไม่กลับมาดูแลพ่อแม่อีกเลย
ที่ผ่านมาตัวเองกับญาติของสองตายาย
สลับกันเอาอาหารมาส่งทุกวันเลย
จะเอาไว้ที่หน้าบ้านไม่ได้เข้าไปในบ้านนะ
เพราะว่าคุณยายไม่ให้ใครเข้าบ้าน

หลานของสองตายายเอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากคุณยาย
แต่เอ๊ะบ้านทำไมมันเงียบนะก็เลยผลักประตูเข้าไปอ้าว
เห็นคุณตาค่ะนอนอยู่ที่แคร่แบบนี้
ลักษณะตัวบวมใหญ่เลยผิวเปลี่ยนเป็นสีดำ
ว่าน่าจะเสียชีวิตก็เลยกลับมาบ้าน

ฟังเสียงนายกอบตบ้านพร้าวค่ะ
ใช่เมื่อวานเขามาเมื่อวานมาถึงก็มามาแค่

อ๋อไม่ให้เข้าบ้าน ก็คือว่า เข้าไปในในบ้าน

กลับเข้าไป โรงพยาบาลก็ถามว่าตาแสงเป็นไงเขาบอกไม่เป็นไร อืม
ไม่เป็นไรก็ก็กลับกัน อืม แล้วพอวัน แล้วพอ ไม่เป็นไร

ผม อืม
คุณยายเปิดเผยว่าคุณตา
ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นปีแล้วนะคะ
ตัวเองก็คอยดูแลพยายามเช็ดตัวให้ตลอดเวลา
จนกระทั่งวันหนึ่งรู้แล้วแหละ
ว่าคุณตาเนี่ยเสียชีวิตพยายาม
ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านแต่ไม่มีใครได้ยิน
ฟังเสียงคุณยายค่ะ
ตาสองคนน่ะเหรอยาย แล้วมีใครมา ค่ะ อยู่กันสองคน
ช่วยเหลือมีอะไรไหม ไม่มีเพราะว่า

ปีนึงแล้วค่ะ ปีหนึ่งแกเป็นอะไรอะครับ

เดินไม่ออกค่ะแล้วปกติมีเพื่อนบ้าน

คุณเพ็ญศรีมาค่ะ ค่ะ มา แฟนนายกอะเหรอ แกมาให้ตลอด

เลยค่ะ ได้กินตลอดค่ะ ครับยาย

เสียลงเนี่ย รู้วันไหน รู้ค่ะ รู้ แหมมันหลายวันค่ะจำ
เพื่อนบ้านเปิดเผยข้อมูลของคุณตาคุณยายนะคะ
คุณตาเคยเป็นรอปภอยู่แถวรังสิตปฐุม

แต่หลังจากล้มป่วยกลับมาอยู่บ้านกับคุณยายนี่แหละ
ก็มีเพื่อนบ้านมีนายกอบตบ้านพร้าวคอยเอาอาหารเอาสิ่งของมาให้แต่คุณยายเป็นคนที่ไม่ชอบ
สูงสิงกับใครไม่ยอมให้ใครเข้าบ้านก่อนจะเริ่มมีอาการ
หลงหลงลืมลืมด้วยวัยชราสำหรับศพของคุณตาแสง
ทองนะคะจะส่งชนะสูตรโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มสวองครักษ์ส่วนคุณยายค่ะ
ทางอบตบ้านพร้าวและเพื่อนยืนยันว่าจะยังคงดูแล

แล้วมาเกิดแบบนี้ก็ไปแจ้งใครก็ไม่ได้เดินก็ไม่ไหวด้วยแหละ